ไปดูที่ชนบุรีหน่อยหญิงสาวคนนึงเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊กนะครับบอกทำถุงใส่ทองคำนี่หล่น
ตอนไปเข้าห้องน้ำในสถานบันเทิง คือมันหายไปเลย โอ้โห
โอกาสเจอนี่ยากมากนะคะ แต่ว่าไปได้ร่องรอยนะฮะ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ

เห็นชัดจริงด้วย เป็นในห้องน้ำนะครับ
เดี๋ยวขอดูตอนต้นหน่อยนะเธอบอกเห็นชัดเจนเลย
เพราะว่านี่ตอน ฟึบ ก้มลงไปหยิบ อะไรอะ
ถุงใส่ทองคำ เปิดดูด้วยนะเขาเปิดดูด้วยนะ
นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นสะท้อนจากในกระจกอะ
แล้วเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าในถุงเนี่ยเป็นทองคำสามสลึงนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่าสองเส้น ที่เพิ่งไปซื้อมา
เวลาไปซื้อทองที่ร้านทองเนี่ยเขาจะมีป้ายชื่อใช่ไหม
ทงเบอร์โทรใบเสร็จเนี่ยเขาจะเขียนไว้หมด ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอไม่ยากที่คุณจะตามหาเจ้าของ อืม
หรือเอาไปให้ทางร้านก็ได้ บอกประกาศตามหาคนที่มาเข้าห้องน้ำผู้หญิงแล้วก็ทำตกไว้หน่อย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องน้ำด้วยนะฮะ อ่าเผื่อคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้ดูตัวเองอยู่นะ
อ่าอ่าพอเดินออกมานี่เหมือนกับเป็นกาดของร้าน ค่ะ
กาดของผับนะครับตรวจอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปเลยนะครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คที่ชื่ออมตะซิตี้วันนี้นะโพสต์เอาไว้บอกขอคืนนะคะ
สามสลึง กว่าจะเก็บได้ หมายถึงเก็บเงินซื้อนะ
หล่นในห้องน้ำในร้านสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง มีพี่ผู้หญิงในภาพเก็บไป
ใครรู้จักแจ้งเบาะแสหน่อยค่ะมีค่าตอบแทนให้
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังนะอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ
สุดท้ายเธอบอกว่าเธออยากให้เอามาคืนนะ
ยังไม่แจ้งความนะยังให้โอกาสนะฮะ
ถ้าเอามาคืนเนี่ยเดี๋ยวจะมีสินน้ำใจให้ด้วย
อยากอยากให้เขาเอามาคืนอะพี่กว่าแบบว่าเราจะหาได้เนอะ
หนูรู้ว่าเขาเก็บได้แต่ว่าความรู้สึกที่ว่าของเขาหายไปอะ
มันแบบเสียใจอะคือมันนอนไม่ได้เลยคือแบบเสียใจจริง
แต่ถ้าเขามาคืนหนูก็มีแบบว่าสีน้ำใจให้เขาคือ
อย่างน้อยเขาก็เอามาคืนเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่ได้ติดใจเอาความเลยคือแบบเราก็อยากได้ของเราคืน อ้าวคุณผู้หญิงเสื้อเทาในภาพในกล้องวงจรปิดของร้านอีสานอินดี้นะฮะทางร้าน เขาก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเลยนะให้ดู กล้องหมดเลยทางเจ้าของเขาบอกเขายังไม่ติดใจแจ้งความนะยังไงรีบเอาไปคืนเขาก่อนก่อนเขาจะก่อนที่เขาจะแจ้งความนะฮะ แต่แหมเขาบอกมันมีชื่อมีใบเสร็จอะไรเบอร์ทงเบอร์โทรอยู่ ค่ะ อืม เออ เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องไปคืนที่ไหนใช่ไหม?